เดือดเนื้อร้อนใจของหญิงลีศรีจุมพลอีกแล้ว
ทำเป็นเพจปลอมขึ้นมาแล้วก็นี่ปล่อยภาพลามกอนาจารย์มีคลิปต่าง
แฟนเพจนั่นเองซึ่งอันนี้บอกเลยว่าของปลอมไม่ใช่ของเธอนะคะ
เว็บเพจดังกล่าวพี่แจ๊คโพสต์แต่สิ่งที่ไม่เหมาะสมมีคลิปโป๊มากมาย
เหล่าแฟนคลับบางคนเข้าใจผิดนะก็เข้ามาคอมเมนต์ด่าทอหญิงลีว่า
ทำอะไรไม่เหมาะสมเลยน่าเกลียดอนาจารย์นะคะ
เมื่อวานนี้ค่ะหญิงลีก็เลยรีบนำหลักฐานไปเข้าแจ้งความเอาผิดกับเพจดังกล่าวนะคะ
กองบังคับการปราบรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยี
หรือว่าบกปอทนั่นเองค่ะเธอยืนยันนะคะว่าเพจนี้ไม่ใช่ของหญิงลีนะคะ
ก็จะขอดำเนินคดีให้ถึงที่สุดเพราะว่านอกจากนี้ค่ะยังมีอีกหลายเพจที่นำชื่อเธอไปแอบอ้างขายสินค้าด้วย
ทำให้แฟนคลับหลงเชื่อและซื้อสินค้าที่ไม่มีคุณภาพไปก็สร้างความเสียหายให้กับเธอเป็นอย่างมากเลย
ไปฟังเลยค่ะ ไว้ด้วยนะคะ อ่าไม่มีนะคะอะก็ แล้วก็เพลงใหม่ของเธอเนี่ยก็ติดตามกันได้นะคะสำหรับเพลงที่มีชื่อว่าเป็นที่รักหรือที่พักนั่นเอง
แต่ต้องระวังเพราะว่าในในอันปลอมนะโอ้โหน่ากลัวมากคือแบบถลกกระโปรงโชว์ของลับ คือแบบโอ้โหไม่น่าดูอะเป็นภาพไม่น่าดูนะคะ